สวัสดีค่ะ

ให้เยอะ เอาละค่ะ นะ

พี่หนุ่มไม่อยู่หนึ่งวันรถเมย์มาแทนนะคะ

ด่วนด่วนเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันนะคะ
เมื่อวานนี้เรียกว่าเป็นวงแบบวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง

ทางเท้าที่ เราเล่า กันใช่ไหม ถูกต้องที่เล่ากันเมื่อวานนี้นะคะกับเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ที่ไปชนเด็กนักเรียนหญิงที่เดินอยู่บนฟุตบาทที่ปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้าจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะตาม
รายงานไปแล้วเมื่อวานนี้ความคืบหน้าในเวลาต่อมาค่ะ
นายภูวดลศรีสำรงอายุยี่สิบสามปี

ก็เดินทางเข้ามอบตัวกับพันธุ์ตำรวจเอกสุพลคำชู

โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบปากคำทันทีก่อนจะปล่อยตัวชั่วคราว

ตนเองรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เดินทางไปขอโทษผู้เสียหายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตนพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ

ตนกำลังไปส่งงานที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อย
แต่เนื่องจากว่ามีการสร้างรถไฟฟ้า
ก็เลยขับขี่ขึ้นไปบนทางเท้าก่อนจะไปชนเข้ากับผู้เสียหาย

ทั้งนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุไปละสามข้อหาด้วยกัน

เป็นเหตุให้ชนคนได้รับอันตรายนะคะ
ขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุสมควร
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่น
โดยผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็ได้นำตัวส่งสารแขวงพระนครเหนือ
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย
ในขณะที่ตัวน้องผู้ได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะคือน้องปออายุสิบหกปีผู้บาดเจ็บ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคน
เมื่อมาถึงจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะบนฟุตบาทเนี่ยตนก็ก้าวเท้าขึ้นไป
แต่ว่าถูกรถจักรยานยนต์ชนเข้าซึ่งตัวเองก็หลบไม่ทัน
ตัวเองก็รู้ไม่รู้สึกตัวอะไรหัวหมุนซึ่งเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นทางที่ตัวเองเนี่ยเดินทางอยู่เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้ว
แล้วก็พบเห็นรถจักรยานยนต์ขับขี่บนฟุตบาทแบบนี้เป็นประจำ

ประจำเลยเบื้องต้นเนี่ยแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยก็คือมีกล้ามเนื้ออักเสบไม่มีกระดูกหักอะไรนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากให้คนที่ขี่รถบนทางเท้าบอกว่าอย่าทำเลยเพราะว่ามันจะเสี่ยงว่ามันจะไปชนคนอื่นเข้าอะไรแบบนี้

แต่ณวันนี้เอาตรงๆถ้าสมมุติจะพูดถึงตามหลักจริงๆถนนลาดพร้าวทั้งหมดในฐานะตัวเองเป็นคนลาดพร้าวนะ ค่ะ
ถนนแทบจะไม่เหลือพื้นที่อยู่แล้ว มันเหลือเลนน้อยมาก มันเหลืออยู่สองเลนเนาะ
มันการมาจริงเนี่ยถ้าสมมุติโอเคคุณไปใช้ทางเท้าแต่แค่ขอความแล้ว มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แต่ถนนมันไม่เหลือให้วิ่งคุณนึกออกไหม
ถนนเพราะว่ามันมีการก่อสร้างรถไฟเนี่ย

บางทีเขาถึงบอกว่าการไปตรงถนนลาดพร้าววันนี้โอเค
หนึ่งออฟฟิศต่างก็อยู่แถวนั้นกันเยอะ

เซ็นเจอร์ทุกวันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เยอะเหลือเกิน
แต่ทางเท้าบางทีเขาบอกว่าขอไว้ให้เป็นทางเดินบ้างเถอะ

จริงมันจะไม่เหลือแล้วแหละ

คือแม่น้องเขาขอค่าชดเชยเท่าไหร่น้อง
ไม่คือคือเขาบอกเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
ไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินชดเชยมากถึงร้อยล้านพันล้านเนี่ย
มันเทียบไม่ได้กับชีวิตของลูกสาวของตัวเอง

ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะบอกว่าแบบ
คือไม่ได้อยากให้แบบไปขับขี่บนทางเท้านั่นเองนั่นแหละ

มันแลกกับเงินไม่ได้ชีวิตคน

คำที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเสียค่าปรับ
แล้วก็จบไปเดี๋ยวข่าวเงียบก็จบไป
ว่าราชการกรุงเทพเนี่ยเขาเปิดเผยอย่างนี้นะฮะ
จะพิจารณาจะมีค่าปรับ

จะเป็นแค่เป็น หนึ่งพัน บาท
โดยจะเริ่มต้นว่าคนที่ขับขี่ผิดทางจราจรหรือทางเดินเนี่ย
ทางเดินเท้าเนี่ยปกติเสียค่าปรับห้าร้อย
วันนี้จะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท

บางคนก็บอกอ่าวัวหายแล้วล้อมคอกหรือเปล่า

ทั้งหมดถ้ามันไม่เกิดเหตุจะทำกันไหมอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติเมื่อวานที่เราถามความคิดเห็นกันไป
ทุกจุดทุกจุดของกรุงเทพเป็นหมดเลย
ณ วันนี้ เพราะเราต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานคร ใช่
กลายเป็นเมืองมดมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะฮะ
กลายเป็นเมืองมอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เนาะ นั่นแหละ คือมันมันมีได้อะแต่ให้มันมีระเบียบ

สรุปเย็นเขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิติดลบไปแล้วด้วยนะฮะ
เดี๋ยวคุณม้าจะมาเล่าให้ฟัง
แต่ในขณะเดียวกันนอกจากอากาศเย็น

ออกมารับความหนาวกันซะอาจจะไม่มีแล้ว

เพราะทุกวันนี้อากาศหนาวอากาศไม่หนาวเนี่ย

ว่ามันจะหนาวนานแค่ไหน
เมื่อก่อนหน้าหนาวสมัยพี่สาวเนี่ยย้อนกลับไปนานหน่อย

ใช่เย็นเลยต้องใส่สเวตเตอร์

เหรอฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยให้พี่ม้าเล่า

แต่คุณจำสารเจ้าพ่อกาโม่กันได้
ได้ที่มีไปลื้อแล้วสุดท้ายไปสร้างใหม่

หมดไปตั้งหลายหมื่นบาทเอาตั้งศาล
ปกติโดนมาแล้วเผาก็โดนมาแล้วนะฮะ

ล่าสุดสารที่เราเคยเล่าข่าว
ถูกยกออกไปเลยฮะ เอาอีกแล้วเหรอ

จุดที่เคยวางสารเจ้าพ่อกาโม่
หวยใกล้จะออกเจ้าพ่อกาโมหายไปไหน
สารเจ้าพ่อกาโม่หายฮะ
คนก็เลยต้องผิดหวังเพราะไม่รู้เจ้าพ่อกาโม่หรือสารพักพิงของเจ้าพ่อเนี่ยหายไปไหน
อันนี้คือภาพของงวดที่แล้วเรานำเสนอกันมาเป็นบ้าน
คือเขาบอกเขาถูกไว้ เป็นเรือนไทยหลังใหม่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
ถูกหวยจากเจ้าพ่อกาโม่หลายรอบ ไหว้กันเป็นล่ำเป็นสันอย่างนี้เลย
แต่ณวันนี้เผาก็เผาแล้วนึกออกไหมทำลายก็ทำครั้งนี้ยกไปทั้งศาลเลยฮะ
ร่วมด้วยช่วยกันได้เผยกับทีมข่าวว่า
เช้ามาเนี่ยมีคนมาแจ้งว่าสารเจ้าพ่อกาโม่ หายไปแล้ว
พร้อมกับถามในกลุ่มเพจว่ามีใครรู้บ้างว่าสารเจ้าพ่อกาโม
ใครย้ายไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่มีใคร โอ้ย
ใครย้ายสารเจ้าพ่อตาโมดกาโมดจะไปอยู่ไหน
ซึ่งทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากป้าแดงป้าแดงเป็นใคร
แดงเป็นแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผู้ที่ขายสลากอยู่ใกล้สารแห่งนี้เปิดเผยว่าขายสลากอยู่กับเจ้าพ่อดีอยู่แล้ว
ตัวเองก็ได้รายได้มาจากเจ้าพ่อเนี่ย
เช้าวันนี้วันก็ใกล้จะหวยออกเข้ามาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วลูก
ก็ใกล้จะหวยออกเข้ามาแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย
ตัวเองก็จะต้องรีบมาขายตอนเช้าตามปกตินั่นแหละ
ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บอ้าวสารไปไหน

เว้นก่อนสารเจ้าพ่อหายไปฮะหายไปแบบไม่รู้หายไปไหนด้วย
แม้แต่ต้นโพเขาจะมีต้นโพใหญ่ดูรูปเก่าสักนิดนึง

รูต้นโพธิสัตว์ก็ถูกถอนไปด้วย

ต้นโพก็ถูกถอนไปด้วย
ซึ่งพระแดงกล่าวอีกว่าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานก็ได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งนะฮะ
แจ้งว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละ
ทางคณะเจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่
หรือถอนสารเจ้าพ่อกาโมเพราะหวั่นเกรงประชาชนเนี่ย
เอาตรงไม่ได้หายไปไหนหรือไม่ได้ปฏิหารหรอกฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องลื้อถอน เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายเวลารถสัญจร ไปสัญจรมันเป็นถนนใหญ่ รถวิ่งไปมาแล้ว รถก็มาจอดไว้ใช่ป่ เดี๋ยวจะมาจอดรถ
ตายตายตายขูดขูดขูดขูดกันอย่าขูดไปขูดมารถชนนะเธอ นี่ น้ำแดงอยู่เลย เดี๋ยวนะ เพราะว่ากลายเป็นตั้งแต่ศาลเจ้าพ่อกาโม
เป็นข่าวเนี่ยคนจอดรถแล้วก็ลงไปไหว้กันเยอะเหลือเกินไหว้กันอย่างอึกกระทึกคลึกโครมโดยเฉพาะเนี่ย
ช่วงสองสามวันก่อนหวยออกเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นการตามหาการหายไปของเจ้าพ่อกาโมกไม่ได้หายไปเป็นแค่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ศาลเจ้าพ่อกาโมกถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้าน
ศรัทธาแล้วก็เชื่อถือในด้านของโชคลาภ แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่การที่รื้อถอนศาลไปอะ บาชาวบ้านบวยอีกนะฮะทำไมไม่แจ้งทำไมไม่บอก
ชาวบ้านบอกอุ้ย เดินทาง
มาจากทั่วทุกสารทิศมาถึงศาลหายเนาะ ทั้งนี้เขาบอกว่า ถ้ามันเป็นความสุขของประชาชนเป็นที่พึ่งทางใจอะทำไมต้องรื้อกันด้วยที่ประชาชนเขาว่ากันอย่างนั้นแล้วทำไมไม่คำนึงถึงความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องบ้างล่ะ แต่ในขณะเดียวอืม เออ
กันใช้ว่าคนจะหยุดยั้งคุณเห็นรูปนี้ไหมน้ำแดงยังเต็มอยู่กล้วย ยังเต็มอยู่ณตอน เย็น คนยังไหว้ กันอยู่ ไม่มีศาลแล้วเนี่ย ก็ยังก็ ยังไหว้อยู่เหรอขนาด หายไป เนี่ยนะ ถ้าเกิด
เอาไปตั้งที่ อื่นน่ะ ได้ไหมอะปกติ เพอ เจอร์ ฮะ ก็ไม่รู้อะฉันว่าเขาคงไม่ตั้งที่อื่นเขาคงรื้อทิ้งไปแล้วละเนี่ยป่านเนี่ย เออคงรำคาญเพราะมัน มันอาจจะยกได้อาจจะยกได้เพราะว่าเป็นไม้สัก อืม เพราะว่าคนที่ครั้งที่แล้วเขาถูกเนี่ยเขาถูกมาหลายงวดยกไป ศาล เป็นเรือน ไม้ อะ เออ
เขาก็เลยซื้อ เจ็ดแปดไม่คือแปลกอย่างนี้ ก็เลยมาสร้างไว้เงี้ย
สารเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยก่อนหน้านี้ มันก็มีข่าวลือมาว่า
สร้างปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็โดนทำลายบ้างล่ะเออเจ้ามือหวยมาทำลาย
เผาบ้างล่ะแต่คราวนี้ไม่มีใครทำลายไม่มีใครเผา
เทศกิจเขายกออกไปเลยฮะเพราะมันเป็นอันตร
ราย มันเป็นอันตราย นี่สารไปแล้วต้นโพไปด้วย ก็ถูกต้อง เข้าใจอันนี้เข้าใจ เออ
ต้นโพก็ ไม่ให้ เหลือ แต่ กำลังงงกับต้นโพก็ยังถอนไปด้วยอะ
ก็ต้องถอนเพราะอะไรเขาบอกว่าเนื่องจากมันเป็นถนนใหญ่
แล้วถนนตรงสุขถนนสุขุมวิทย์ในระหว่างที่ชนบุรี
รถมันจะวิ่งเร็วรถ บรรทุก ก็เยอะเพราะ ฉะนั้นสิ่งเดียว เร็วเร็วอืม
ถ้าจะห้ามห้ามไม่ได้หรอกน้อง สิ่งเดียวคือถอนยกเลย
อย่างนี้มันต้องถอน มันจะมีใครมาสร้างใหม่อีกไหม
มี มันต้องมีอยู่แล้ว แน่เลยใช่ไหม ซึ่ง
ถ้าสมมุติงวดนี้มีคนถูกอีกเดี๋ยวเขามีอีกอาทิตย์หน้า
ไปสร้างเขยิบไปตรงอื่นที่มันมีเนื้อที่ได้
ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นี่เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

ใครบอกว่าประเทศไทยไม่มีฤดูหนาวคะ
มีค่ะแล้วมีถึงขนาดขั้นติดลบด้วยนะคะ ถูกต้องค่ะหนาวกว่าฮ่องกงแล้วนะครับประเทศไทย
จะบอกให้แต่ว่าหนาวไปอยู่ข้างบนนู้นบนดอย วันนี้นะคะตอน เจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะคะ นายกฤษสยามคงสตรีซึ่งเป็นหัวหน้าอุทยาน
ชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แจ้งมาว่านะคะ
ตอนเช้าวันนี้ล่ะค่ะมีปรากฏการณ์เหมือยขาบ
เต็มดอยอินถนนกันไปเลยทีเดียวริมถนนทางขึ้นเนี่ยนะ
ขาวโพลนกันไปหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะ
ซึ่งนะเป็นการติดลบครั้งแรกของปีกันเลยทีเดียว

ทำให้มีน้ำค้างแข็งตามยอดย่าใบไม้แห้งทั่วไปนะฮะ

ส่วนที่กิวแม่ปานก็หนาวสุดเช่นกันนะคะ
อุณหภูมิเหลือ หนึ่ง องศาเซลเซียสเช่นกันค่ะ
ซึ่งก็ทำให้อุทยานนี้นะคะทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะ
โดยรวมแล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณแปดองศา
ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะว่าท้องฟ้านี่มันโปร่ง
ก็สามารถที่จะมองเห็นทะเลหมอกที่จุดชมวิวได้อย่างสวยงามนะคะ
กิวแม่ปานนี่นะคะก็มีนักท่องเที่ยวนี่นะคะเอ่อไป
ไปเที่ยวชมกันเยอะแยะมากมายนะฮะเหมือนคล้ายหิมะนิดเนาะ
แต่ว่าคนที่มีโรคหอบหืดเนี่ย
ก็ไม่สมควรที่จะเดินทางไปในอุณหภูมิในลักษณะแบบนี้นะคะ
เพราะว่าอากาศหนาวมันอาจจะกระทบกับโรคประจำตัวของคุณได้
ในขณะเดียวกันนี้ไปที่นี่ได้เลยนะคะ
อำเภอแม่แตงนะฮะ เป็นอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง

เขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าตอนเช้าเนี่ยนะคะ
ทางกรมอุทยานเนี่ยแจ้งมาบอกว่ามีจุดชมวิวนะคะตรงรอยกิ่วลมเนี่ยนะคะ
พระตำหนักเอื้องเงินนี่แหละนะฮะ
จะมีคนมาลานกลางเต้นกันอยู่ที่ลานอะไรอย่างนี้นะ
ส่วนที่ตรงน้ำผู้ร้อนโป่งเดือดนะก็
อำเภอแม่แตงนี่แหละก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียส
ซึ่งเป็นอากาศที่ตาอยากไปเนอะ

เออเกาหลีตกแต่แปลกปกติฮ่องกงมันจะต้องหนาวแล้วเนาะ

ไม่ไม่ไม่หนาวแต่ว่ามันมีลมเย็น
เย็นฉันเพิ่งไปมาไงฮ่องกงเมื่ออาทิตย์
แต่ตอนนี้ประเทศไทยกลับเย็นกว่าปกติโดยเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนฮ่องกงตอนนี้จะหนาวแล้ว
แต่ว่าต้องรอก่อนเพราะมันอาจจะหนาวช้าดิฉันคิดว่า
แต่ตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยมันมีแบบว่า
พายุโซ เขาอะดอย อยู่บนเขาที่สูงอะมันก็จะได้รับความเย็นจากเมืองจีนเนี่ยได้เร็วกว่า
สานเขาถึงบอกว่าตอนนี้พี่น้องชาวอีสานเนี่ยนะฮะอีสาน
โดยเฉพาะอีสานตอนบนเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่า
ซึ่งอากาศกำลังสบายเลย อากาศสบายเลยโดยเฉพาะตอนนี้เขาบอกว่า ใช่ชื่นใจ
เชียงรายเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดที่ ต่ำที่สุด ณตอน นี้ ต่ำสุดใช่ไหมคะ อุณหภูมิ อืม
เราไม่รู้ว่าชาวเชียงรายตอนนี้อากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
แต่รู้สึกว่าตอนเมื่อเช้าเช็คอุณหภูมิทางอีสาน

เมื่อวานที่เราบอกไปที่เชียงรายต่ำสุดรู้สึกจะสิบสามองศา
หรือรู้สึกเชียงรายจะเหลือต่ำสุดตอนนี้เท่าที่เมื่อเช้า

แล้วขึ้นไปด้านบนนั่นนะก็โอเคละ

สลดใจเด็กนักเรียนถูกรถบัสทับต่อหน้าแม่เลย

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ
ราคามาช่วงนี้เอ้าแล้วมาดูนี่นี่ก็
ปลาหมึกเต่าทองค่ะคุณค่ะต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะครับ
เป็นปลาหมึกแท้นะจากทะเลค่ะ
มีทั้งแบบบดด้วยนี่แบบบดมีสองรสนะคะ
สีส้มอร่อยอร่อยนะฮะ
แบบสีเขียวนี่ก็อร่อยมากๆแบบปรุงรสค่ะ

ก็มีรสชาติปลาหมึกแท้จากทะเลกันเลยทีเดียว
ใช่หอมแล้วก็อร่อยด้วย

ตอนนั้นเมื่อตอนวันลอยกระทง

ที่ใหญ่ที่เมื่อก่อนเราจะต้องเอาเอาเด็กเข้าไปนั่งได้
แล้วบางที่เนี่ยก็ถึงขนาดนี่เห็นไหมเอาคนขึ้นไปนั่งได้จริง

ใหญ่อย่างนี้ บ้านดังพันกรใหญ่กว่านี้อีกบ้านบ้านดังพันกรที่เชียงใหม่ใหญ่กว่านี้เยอะเลยอะ
ดังนั่งไหม คงนั่งประจำ ไม่
ซึ่งเป็นวัวมันก็มีทั้งวัวจริงวัวปลอม
ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เขาบอกเร่งลื้อถอนแล้วล่ะ

เนื่องจากว่าเขาบอกมองแล้วมันก็ไม่ได้จะสวยงามอะไร
อยู่กลางคู่เมืองเชียงใหม่เนี่ยหวันนักท่องเที่ยวเนี่ยสับสนว่า
เฮ้ยอันไหนจริงอันไหนปลอมวะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาเลยครับว่าหลังจากที่มีกระแสมาสักช่วงหนึ่ง

ซึ่งมันมีทั้งของจริงและก็ของปลอม
ของปลอมเนี่ยทำมาเพื่อถ่ายรูปนางนพมาศ
ก็ลงไปนั่ง ตอนนั้นโปรโมทไว้เพื่อประกวดนางนพมาศ
ความกว้างที่เขาพ่นประมาณหนึ่งเมตร
จำลองเป็นบัวกระด้งวางอยู่บนฐานผิวน้ำเนี่ยบริเวณคูเมืองด้านทิศใต้เนี่ย
ของประตูท่าแพรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

หรือบัวยักษ์เพื่อที่อย่างที่บอกกันแหละ
เพื่อให้นางนพมาศแล้วก็ผู้บริหารของเทศบาลนคร
อันนี้ปลอมที่ผู้ชายสองคนไปยืน
ถูกเพื่อที่จะให้พวกแบบว่า

เข้าใจว่าไอ้ใบบัวยักษ์ของจริงเนี่ย

ปรากฏไอ้ใบของจริงมันยืนไม่ได้พี่ม้า

อันนั้นคือทำขึ้นมาเพราะมันทำมาจากไม้
แต่ว่าเราเคยเห็นแบบว่ามีเด็กเข้าไปนั่งอยู่
ถ้าเป็นเด็กน้อยส่วนใหญ่เป็นเด็กน้อยจะได้

แต่มะดำว่าไงรู้ป่ะถ้าใหญ่กว่านี้ฉันว่าได้
น้ำหนักมันจะมีบางประเภท มันยังเล็กอยู่
อันนี้ต้องยอมรับอันนี้บทมันจะใหญ่เนี่ยใหญ่ บึ้มเลยจริงๆ บึ้มเลยนะ

ปรากฏนักท่องเที่ยวเห็นภาพโปรโมท
ทั้งนางนพมาศทั้งนายกเทศมนตรีทั้งนู่นทั้งอุ้ย
ถ่ายรูปบนใบบัวได้นี่แห่ไปกันใหญ่คราวนี้มึงตกน้ำกันหมดเลย
เหยียบลงไป ประเด็นคือตกน้ำกันหมด
ที่เขาดูกันที่เขาไปถ่ายรูปกันคือของปลอม
เขาแค่แบบว่าทำเป็นวงกลมแล้วทาสีเขียว
ของจริงไม่สามารถไปยืนได้
ในที่สุดแสดงว่าจะต้องมีคนตกน้ำไปบ้างแล้ว
ถูกต้องไหมถึงสั่งให้มีการลื้อ
เพราะว่านักท่องเที่ยวเข้าใจว่าเป็นใบบัวยักษ์ของจริงเนี่ย
สามารถขึ้นไปยืนได้อุ้ยคราวนี้เตรียมเซลฟี่สิครับ

อึ้งต้องมีตกอะโทรศัพท์ต้อง
เดินไปยังไง นางเดินไปยังไง น่าจะมีคนทดลอง
หนูว่าตกตั้งแต่อันแรกที่เหยียบแล้วเพราะว่าจริงมันต้องถ่ายน้ำหนักดีด้วยซ้ำ
เวลาจะลงทีนึง สาเหตุที่ทางเทศบาลเร่งเนี่ยก็ถึงบอกว่าเป็นเป็น
เป็นภาพโปรโมทแต่คนเขาไม่รู้ไงว่า
ไอ้นั่นมันภาพโปรโมทเราเราสร้างขึ้นมาเพื่อเทศกาลยี่เป็ง
ค่ะ เนาะนักท่องเที่ยวโอ้โหต้องมีตกน้ำงานนี้ใช่ไหมล่ะ อันตรายอะ
เดี๋ยวเล่นสงกรานแทนเลยไป
มันไม่ใช่สงการสิในคูน้ำนั้นลึกอยู่นะ
โสดแน่
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์สลดเลยทีเดียวนะคะ
ที่มีเด็กนักเรียนถูกรถบัสค่ายทหารทับศีรษะต่อหน้าคุณแม่ตัวเองเลย

สองแม่ลูกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันแล้วปรากฏว่าเสียหลักแล้วล้ม
บริเวณหน้าถนนหน้าเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทำให้รถบัตรรับส่งนักเรียนค่ายทหารแห่งหนึ่ง
ตามหลังมาทับศีรษะลูกวัยแปดขวบเสียชีวิต
แม้ว่าตอนที่ล้มผู้ที่เป็นแม่ก็จะช่วยดึงร่างของลูก

ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาล

My God no นี่นะดังตึกไปนู่น

คือเขาพยายามจะไปดึงร่างของลูกเขาแต่ว่าไม่ทัน

ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลขอนแก่น

ก็ร้องไห้บอกว่าให้ทีมแพทย์ช่วยยื้อชีวิตก่อน
แต่ว่าลูกของเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ขอนแก่นก็ได้โพสต์คลิปภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่สามารถบันทึกเหตุ

พร้อมกับสอบถามแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
ทราบว่าแม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค
มารับลูกชายที่โรงเรียนใกล้จุดเกิดเหตุ
ขณะที่กำลังขี่กลับก็ได้เสียหลักนะคะ

ทำให้ลูกชายที่นั่งซ้อนท้ายกระเด็นออกมา

นักเรียนที่วิ่งตามมาทับเข้าที่ศีรษะ
ก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อย่างไรก็ตามค่ะเบื้องต้นทางทหารต้นสังกัด
ก็ได้ออกมารับผิดชอบทุกอย่าง

มันก็ไม่ได้เป็นความผิดใครอะ
ใช่ก็นางล้มอะเนาะ
แล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่กันใช่ไหม

เราก็ไม่รู้ก็จะเป็นความผิดใครล่ะ
เขาถึงบอกอย่างหนึ่งว่าโรงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่
บางทีไม่รู้ว่าเหตุการณ์อย่างนี้

แม่เขาเมื่อเช้าเท่าที่รู้เนี่ย
คือแม่เนี่ยก็คือรับส่งลูกเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่คราวนี้เหมือนมัน มัน มันเกิดอุบัติ

เป็นแม่ในเวลาที่เกิดเหตุคือต่อหน้าต่อตาของคุณแม่ด้วย
ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ

มาแรกรับหนึ่งสิทธิ์รุ้นรางวัลนะ
มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทฮะ

พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีของรางวัลสุดปังให้ลุ้นกัน
มูลค่ารางวัลละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท

ขนาดหกสิบห้านิ้วนะคะ
มูลค่ารางวัลละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
จำนวน ยี่สิบ รางวัลเนี่ย นะ

เอาง่ายเลยกดดอกจันทร์
ดอกจันทร์สี่เหลี่ยมโทรออกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ห้า ห้า ศูนย์

ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยม

นี่นี่นี่ complete เรียบร้อยแล้วนี่นะ นะเอ้า
คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะคะ

ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
หรือว่าสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่
รีบไปกดแลกกันเลย
ด่วนพี่มดดำกดแล้วกดอีกเนี่ย

แต่ฉันพอยเยอะว่ะ
พอยเยอะสิโทรศัพท์อยู่เนี่ย
เยอะอยู่นี่ เอ้าคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้า

บอกว่าขอข่าวไอซ์ปรีชยาหน่อยช่วงหน้า
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรกันขึ้น

ค่ะ

เวียเอาไหม เล่าเล่าเล่า

ก็เบลล่าอเจ้า

นะคะซึ่งก็ได้ถูกกลุ่มที่เขาใช้ปากกามาเขียน
ทำเป็นแบบว่าหน้าตา
แบบว่าตบแต่งให้มันดูแบบว่าตลกอะไรอย่างนี้

ทวงเวียคืน

เราก็ต้องไปถามสิคะล่าสุดก็มีการทวงคืนเหรอ

เป็นการทวงคืนแบบว่า

ก็ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเขานะคะ

พอเห็นแบบนี้แล้วมีความกดดันไหม
ที่แบบว่าถูกทวงคืนถูก
คืนเนี่ยเอาพี่เวียคืนมาเดี๋ยวนี้

เบลเองก็เห็นอะไรแบบนี้มาบ้างเหมือนกันนะคะ
มันก็เป็นอะไรที่มันน่าตลกอะค่ะ

เราก็เคยมีคอมเมนต์ลักษณะนี้มาบ้างแล้วสิ

เท่าที่เคยเห็นนะคะ

ตลก ตลกนางก็ตอบเก่งอะนะ เขาก็มอง

ว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงใช่ไหม

ฉันรักทุกคนนี่นี่นี่เหมือนพี่เบิร์ต

ฉันเป็นคนหนึ่งที่ฉันชอบยืมเพื่อนมาก

ชาแนลตัวนี้อาจจะเป็นชาแนลวินเทจ
คุณกันกันนี่ถ้าสมมุติเราคิดไม่ออกกันที่หุ่นดีๆหุ่นล่ำๆขาวๆ

เขาก็มาบอกขอคืนนะเสื้อวินเทจชาแนล
ตัวนี้มีคุณค่าทางจิตใจมันสูง
จะให้ตามไปเอาที่บ้านด้วยตัวเองเหรอ

แต่ตัวนี้มีเงินก็หาซื้อไม่ได้

อันนี้แจ็คพอร์ตที่หนึ่งนางได้

ไอ้เรื่องยืมเสื้อกันใส่มันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องที่ดาราใส่เสื้อแบรนดเนมเสร็จแล้วเอาไปขายเป็นเรื่องปกติ
แต่ยืมไม่คืนเนี่ยเราก็ว่าซอฟต์แล้วนึกออกไหม
แต่เขามาทวงในไอจีว่าให้เอาไปคืนเขาเถอะ

แล้วก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์เขาด้วยมันหมายความว่าอะไร
อันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งเท่านั้นยังไม่พอ
อยู่ดีนอกจากทวงเสื้อคืนคนยังมาทวงผัวทวงแฟนคืนอีก

มันจะมาเคาะซ้ำกำซัดสองป๊อกเด้งได้ยังไงก็ไม่รู้
ชีวิตน่าปวดหัวเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่าเธอไปทำศัลยกรรมมาประวัติของเธอนั้นเนี่ย
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีข่าวคุณสเตฟาน

แล้วก็ห่างหายไปจากวงการเพราะว่าไม่ได้แจ้งเกิด
เปลี่ยนหน้าทำศัลยกรรมจนสวยแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศหลายครั้ง
กระทั่งว่าเปิดตัวคบกับแฟนหนุ่มไฮโซ
คนที่มีข่าวผัวพันกับคุณไอ้ปรีชยาเนี่ยค่ะ
แต่ทำไมเขาก็ไปดูแฟนของคุกกี้กับอะไรเนี่ย
มีพวกนักสืบนักสืบโซเชียลเข้าไปเช็คกันมา
หรือไอซ์โดนหลอกไอซ์โดนผู้ชายหลอกเหรอ
แต่คนที่เขาทวงของเขาคือเรื่องแย่งแฟน
เนี่ยเออเอายังไงคือหมายถึงคุณคุกกี้ออกมาพูด
ว่าอยู่ดีเนี่ยโดนไอแย่งแฟนไปเนี่ยแล้วก็ไปแบบ ว่า หรอ ไม่รู้
คุณดูนะ มันก็มีเนี่ยคุกกี้
คุณไอซ์กำลังโดนแฟนคุกกี้หลอกอยู่หรือเปล่าคะ
คนที่คุณกับคุยคุยอยู่ เขามีแฟนแล้วนะคะ

แต่ในขณะเดียวกันช่วงสี่ห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
นักข่าวไปรอน้องไอซ์กันเยอะเหลือเกินนะฮะ
ก็ออกมาแจ้งปมดราม่าให้กับสื่อมวลชนฟัง

แย่งแฟนมันไม่มีอะไรเลย
ข้อความแชทเป็นของไอซ์จริง
นางยอมรับว่าข้อความแชททั้งหมดเป็นของนางจริง

ทุกวันนี้ใครจะเล่นไอ

เนื่องจากผู้ชายเนี่ยเป็นคนไดเล็กมาข้อความมาก่อน

การคุยของเราก็เป็นคุยเรื่องงานอย่างเดียว
เรื่องมันเกิดขึ้นฝ่ายชายเขาก็มาบอกขอโทษแล้วนะนะฮะ
ซึ่งไอซ์เองก็ไม่ได้รู้สึกดีตอนนี้เราก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
คือตัดออกไปเลยถามว่าไอ้โชคไม่ดีไหม
ไอซ์มองว่ามันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตมากกว่า
นางย้ายไปเป็นนางเอกช่องสามแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องฮอตประจำวันนี้
คือเรื่องทวงเสื้อคืนเรื่องเสื้อที่ถูกคืนเนี่ย
เอายังไงดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
พอดีเมื่อเช้าตอนเห็นข่าวไอซ์ก็งงว่าเฮ้ย มันคืออะไร
สงสัยเหมือนกันว่าเรารู้จักกันทำไมเขาไม่มาทวงเอง
และที่เขาบอกว่าทวงแล้วอันนี้ไอซ์ยืนยันเลยว่าไม่จริงยัง
ไอรู้แค่ว่า มีบอกว่าเป็นเลขามาทวง
ซึ่งไอซ์ก็ไม่กล้าให้คืนไปเพราะรู้มันเป็นของแพง
เพราะไม่รู้ว่าเขาใช่เลขาจริงหรือเปล่า
ถ้าไอซ์ให้ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ไอซ์จะต้องรับผิดชอบอีกเหรอ
ถ้าของมันหายไปอะไรอย่างนี้เขาจะต้องรับผิดชอบไหม
ที่ผ่านมาก็เคยติดต่อถามเขาไปแล้วว่าใช่เลขาจริงหรือเปล่า
แต่ติดต่อไม่ได้ต้องยอกแยกแยะกันนะคะ
ว่าขอยืมกับให้ยืมมันไม่เหมือนกัน
อันนี้คือ ตกลงทางทางทางเจ้าของเสื้อเขาให้ยืมเหรอ
เขาบอกว่าขอยืม แต่ว่าน้องเขาไม่ได้มาขอใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้แหละ เขาบอก เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยต้องขอยืมกันเนี่ย
ฉันอยากทำ ฉันยืมบ้าเหรอบางทีตัวนึงมันก็แพง
จะไปซื้อได้ไง มันเป็นของส่วนตัวเธอ
จะยืมไปทำไงมีขี้กากหรือเปล่า
บ้านฉันก็ต้องซักแห้งให้เขาสิฉันก็ยืม
อ้าวแล้วเธอไม่ กลัวหรือเจ้าของเสื้อเขา มีขี้ กากนะ อะ ต่อ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยืมเสื้อตัวนี้ใส่ไปเลย
ดังนั้นไอซ์จึงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
ว่าจะให้คืนที่ไหนเพราะไอซ์ติดต่อเขาไม่ได้
เดี๋ยวถามคำได้ไหมตอนไปยืม
เขาทำธุรกิจพี่คือเรื่องของเรื่องเนี่ย

เสื้อผ้าสตรีทแบรนด์ว่าอ้าวจะเหมือนแบบว่า
ไม่รู้ว่ามันเป็นธุรกิจทุกวันนี้อะ
ไม่รู้ว่าเขาขายหรือให้เช่าเอาพูดตรง

วันนี้มันมีธุรกิจเหมือนประมาณว่าเหมือนกระเป๋าผู้หญิงอย่างนี้

ฉันรู้สึกว่าไอ้เสื้อพวกนี้ทุกวันมันมีให้เช่า
อันนี้เราไม่รู้แต่บางคนก็บอกว่าเขาเป็นไฮโซ

บางคนเนี่ยมันมีเสื้อผ้าเหลือเฟือเหลือเกินซื้อทุกอัน
เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็อาจจะให้เช่า
อาจจะเป็นธุรกิจถ้าดาราเนี่ยใส่ลงไอจี
ไอ้ตัวนี้อะสมมุติเราไปยุโรปอย่างนี้

คุ้มกว่าเอาไว้ไปถ่ายแอปใส่ลงไอจีเป็นไฮโซดีกว่า
ถูกไหมทุกวันนี้มันมีมันมีธุรกิจอย่างนี้เยอะ

ลิโมว่ากระเป๋าลิโมว่ายังมีให้เช่าเลยอืมใช่

ไม่รู้อะเพราะบุบเขาการันตีทุก

แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้ยืมเสื้อตัวนี้ใส่ไปเลย
ดังนั้นไอซ์จึงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น

เดี๋ยวคงโพสต์ถามกลับไปว่าจะให้คืนที่ไหนคะ
ก็ว่ากันไปทำไมเราไม่คุยดี
เราก็ไม่รู้หรือในขณะหรือไปเอาของเขามา แล้วไม่คืน

หรือเขาเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนแรก นึกว่า ให้ ให้ให้ให้ใส่แล้วอาจจะให้เลยหรือเปล่า เกินเกิน ไป
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่แต่ชาแนลตัวนี้มันก็แพงมากนะ
ใช่เพราะถ้าเป็นวินเทจมันก็ไม่น่าจะ มันก็นั่นน่ะ

เราต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์อย่างนี้
อย่างเวลาดิฉันจะไปยืมกิโมโนใครสักคน
ซึ่งมันแบบว่าโอ้โหสามแสนอะ
เธอเข้าใจคำนี้ป่ะนะแต่เป็นกิโมโนวินเทจ

อีกอันหนึ่งนะซึ่งมันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
แล้วก็นางก็เอาสูตรมาขายด้วยพร้อมกัน
ว่าอุ๊ยตายแล้วโอเคก็รวมแล้วก็หมื่นบาท
นะก็เป็นกิโมโนที่เบานะ
เราก็อยากที่จะได้อันยิ่งใหญ่เพื่อจะเอาอะไรไปถ่ายรูปแค่นั้นเองจบเลย
ก็จ่ายตรงจ่ายตังค์เสร็จแล้วพอถึงเวลาปั๊บก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอามาคืน
เราก็ไปต่างจังหวัดแล้วก็ให้คนขับรถเนี่ยเอากิโมโนแพงนะไปคืน
ผลปรากฏว่านางตีกลับมาจ้ะ นางบอก ให้พี่เลย

บางทีเราก็ซื้อซื้อด้วย

ดังนั้นพอเวลาเขาเห็นนะเราเอาไปถ่ายแล้วมันสวยขนาดนั้น

เขาก็อยากให้เอง
เราต้องรู้จักการให้ก่อนอยากสอนอย่างนี้จังเลย นะ

กลับมากัน
กันต่อค่ะก็มีข่าวลือหึงเลยบอกว่าคุณโตโน่

คุณโตโนภาคินไปซื้อบ้านใกล้กับสาวนิชาแบบนี้

ล่าสุดเอฟวีกัดปากจิกหมอนกันไปเลย

ว่าพี่ชายที่แสนดีอย่างคุณโตโน่ย่องไปซื้อบ้านในย่านบางนา
มันก็จะไม่น่าประหลาดใจเลยถ้าบ้านหลังใหม่ที่ว่าเนี่ย
ไม่ได้อยู่ใกล้กับบ้านของสาวนิชาเพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตร
ใช่หรือมู่จะชัวร์หรือไม่นั้นต้องรอถามถ่ายจากป่าเจ้าตัวนั่นแหละ
เวลานี้แฟนคลับที่เชียร์ก็ฟินตัวลอยกันไปก่อนได้เลยนะคะ

เอาจะให้เต็มที่กันไปเลยเดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่า
แต่เรื่องนี้เด็ดกว่า อาเดอะสตาร์ลูกรักฉันทั้งนั้น

โดทั้งอาเด็ดทั้งนั้น
นี่ก็ไม่มีข่าวกับสาวคนหนึ่งที่ชื่อเอ้ยพรสวรรค์
อ๋อเน็ตไอดอลไงเธอเขาเป็นแฟนกันไงอย่างเงี้ยเออ
ช่วงที่อาเขาวันเกิดใช่ไหม
เน็ตไอดอลนี่ก็เขียนแฮชแท็กมา
ข้ามผ่านมาทุกเรื่องไปได้ด้วยดีนะคะ
เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ไปอีกนานนะคะ
จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องเลยนะคะ

โอ้โห พวกสาระอย่างเราก็ต้องเข้าไปชมกันเลยทีเดียวนะคะ

เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะงานนี้สาวนะถึงกับอกหักกันไปเลย

คู่นี้มาเจอกันได้ยังไงวะ
เอื้อยเนี่ยอาเอื้อยเนี่ย เขามาเจอกันยังไงอะ
น่ะดิก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาเจอกันได้ยังไง
เพราะเธอลองคิดดูนะอย่างผู้หญิงเนี่ยนะ
ก็อายุน้อยกว่านะห่างกันประมาณสักสิบห้าปี
แต่เรื่องอายุห่างน้อยเนี่ยมันมากมันไม่สำคัญหรอก

สามสิบห้า เย้เออตกใจเหมือนกันเนาะ อีอาสามสิบห้าแล้วเหรอ

ตกใจมากไม่เดี๋ยวก่อนฟังก่อน
ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยนะเดอะสตาร์เนี่ยก็ประมาณยี่สิบเฮือกสุดท้าย
ละยี่สิบห้าแล้วเฮือกสุดท้ายแล้วล่ะ นะ นี่เอ่อ แป๊บ เดียว
นางเนี่ยนะไปดูประวัติของนางเอื้อย
สักนิดน้องน้องเอื้อย ขอโทษน้องเอื้อย นางเอื้อยวะนะ
สักนิดหนึ่งนะไม่มัน

เขาก็เป็นนักศึกษามหาลัยรังสิตนี่แหละนะ

เอื้อยบ้านเบี้ยวหรือว่าเอื้อยโลกเบี้ยว
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่นางเนี่ยเป็นคนที่มีผมเนี่ยตัดสั้นแต่ผมเนี่ยนางบาง
พอผมนางบางอย่างนี้ใช่ไหมนางก็อยากที่จะให้แบบมีความรู้สึกว่าผมตัวเองเนี่ยดูหนา
นางก็เลยไปทำแอปอย่า ขยายทำให้ผมหนาอ๋อ รูปนี้
ยายขยายขยายไปนี่เวลาแอปเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยนะมันไม่ได้ขยายแต่ผมอะ
มันนั้นไปขยายไอ้พวกบ้านเบิ้ลเธอดูดิอีร่องรอยของ บ้าน
มันก็เลยเบี้ยว มันเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ยไอ้กระเบื้องอะไรของนางเนี่ย
มันก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาต่างนานาแต่นางไม่ใส่ใจ
นางบอกว่านางก็อยากดูผมหนามากกว่าก็เลยไม่ใส่ใจนางก็เลยลงเลย

นี่ไงนางทำผมแล้วดูสิลูกกงลูกเกิงรั้วเลอะนี่ก็เบี้ยวตามไปด้วยเลยต่างนานา
แม้กระทั่งม่านต้นไม้หรืออะไรนางใช้แอปขยายผมได้

นี่มันสตอหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมในรูปที่เราเห็นอยู่ทุกวันอย่างนี้
ใช่ป่ะ เอาไม่สตอหมดไม่สตอหมด ตัวจริงอะตัวจริงนางก็โอเค
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นไปเกาหลีไปเกาหลี
เดี๋ยวก็ปลูกผมสิลูกปลูกผมต่อผม

สุด ขอโทษนะอันนี้แอปอันนี้

คืออย่างนี้จริงนะก็ใช้ผมปลอมที่เป็นแบบแปะอย่างนี้

ใส่สิจะเหลือเหรอไม่ใส่แต่ผมผมบ้าที่ไหนมันจะหนาได้ขนาดนั้นน่ะ

หนุนหมอน ไม่ใช่นางมีหมอนเล็ก หนุนไว้ข้างใน

นางก็เสริมเข้าไป เป็นหมอนเหมือนหมอนสามเหลี่ยมเชียงใหม่เราเคยเห็นไหม

อันเล็กนางไว้ข้างหน้าปุ๊บแล้วนางก็เอากิ๊บติดปั๊บอย่างนี้เลย
ทุกอย่างที่สามารถจะทำให้ดูดีและสวยขึ้นมาได้ไม่ว่ากันนี่แหละค่ะ

พรุ่งนี้กลับมาเจอทางไทยรัฐทีวีไปก่อน